พาคุณผู้ชมไปดูที่บ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมกันหน่อยโอ้โหเปิดไปอึ้ง
เพราะว่าเขาไปล่าเสือมาขายให้กับคนที่ชอบ
เรื่องของสายมูเพราะเสือเนี่ยบางทีแบบว่าเขา
อ่ามีพลังอำนาจอะไรแบบนี้ก็เลยจะบุกเข้าไป

ของกลางในบ้านห้าร้อยกว่าชิ้น

ผู้ต้องหาคือในการอายุสี่สิบเอ็ดปี
ร่วมกันกับกรมบริหารทรัพยากรสัตว์น้ำและสัตว์ป่าสหรัฐ
ชุดปฏิบัติการปราบปรามการกระทำความผิดด้านสัตว์ป่าและพืชนะฮะ

ซากเสือโครงหนึ่งร้อยหกสิบสามรายการ
ซากเสือดาวหนึ่งร้อยแปดรายการ
ซากเสือดำหนึ่งร้อยสามสิบสามรายการ
ซากเสือลายเมฆเจ็ดสิบเจ็ดรายการ

เขาไปเอาเสือจากไหนมาเยอะขนาดนี้

เคยดูในหนังใช่ไหม ที่มันปูไว้บ้านคนรวยอะ เออมันจะมีเนี่ย หนังมี หัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายโดนแจ้งข้อหาค้าและมีไว้ครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ เออใช่เออ น่ากลัวมากเลยอะ

หนังเสือนี่มันสวยมากแต่มันไม่ควรทำแบบนี้เลย
ทีนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อต้นปีนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สองราย
ที่ไปค้าซากเสือไฟพร้อมของกลางซากเสือไฟ
ไปจับได้ที่แถวลาดพร้าวกรุงเทพ

เขามีการแบบโพสต์ขายทางออนไลน์นะฮะ
แมวโพงอีกแล้วอันนี้ชื่อเขานะ
มีพฤติกรรมพฤติการคือโพสต์ขายหนังเสือโครงออนไลน์
อ่าก็เนี่ยเขาก็ต้องเห็นถูกไหม

ก็เลยสืบไปสืบมามีการขอสารออกหมายจับในการ

ผู้ต้องหาคือในการเนี่ยรับสารภาพ
ไม่ได้ไปฆ่าแต่สั่งจากเฟซบุ๊กมา
ไม่รู้ไอ้ต้นทางมาจากไหนหรอกไอ้ที่เห็นนั่นน่ะไม่ได้ไปฆ่าเอง
สั่งซื้อเข้ามาแล้วก็มาชำแหละเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นหนังเป็นหัวอะไรแบบนี้
เนี่ยแล้วก็อะไรเขาเรียกตะกุดใช่ไหมเป็นตะกุดเอาหนังเสือมัดแล้วก็ใส่ตะกุด
ให้คนไปพกเพื่อความแบบแล้วแต่ความมูของแต่ละคนนะนะขายมาแล้วสองปีย้ำว่าสั่งซื้อออนไลน์มา
ราคาเท่าไหร่บ้างล่ะราคาซากเสือโครงซื้อมาตัวหนึ่งสี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาท
แบ่งขายเฉพาะหัวนะหัวละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาท อะถ้าคุณอยากได้ตัวได้ตัวขาย หมื่น ค่ะ
อย่าไปเบียดเบียนสัตว์ดีกว่าครับ เป็นสัตว์แบบนี้นะไม่ควรเลย ค่ะ คือพอเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าเอง
เขาไปสั่งซื้อมาหลังจากนี้ต้องขยายผลต่อนะคุณไปสั่งซื้อมาจากไหน
แล้วมันจะยังไงจะได้นำไปสู่กระบวนการจับกลุ่มต่อไปด้วย